คุณผู้ชมคะกลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงกันในสื่อโซเชียลด้วยนะคะ
ว่ามีการทำไอติมแท่งแต่ไอติมนั้นรสชาติเป็นเบียร์

แล้วเป็นไอติมแท่งเหมือนที่เด็กเราเห็นสอง

แต่เป็นเบียร์คุณผู้ชมจนคนก็ต้องมาพูดถึงเรื่องนี้ว่า
จริงแล้วมันขายได้หรือเปล่ามันผิดกฎหมายหรือเปล่า

ว่าจริงแล้วเนี่ยทางเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการ
ควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กระทรวงสาธารณสุข
เข้าไปตรวจสอบตั้งแต่ สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา
ก็คือตรวจสอบเป็นตลาดนัดกลางคืนที่สวนลุมพินี
แล้วก็พบว่ามีร้านที่ขายของในลักษณะแบบนี้เกิดขึ้น

แต่ว่าคนก็เลยตั้งคำถามว่าแล้วก่อนหน้านี้ขายมาตั้งนานตั้งนมขายมาได้ยังไง
ใช่เพราะว่าเคยมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เอาสิ่งนี้เครื่องดื่มในรูปแบบแบบนี้

แล้วก็มันเป็นตลาดนัดตอนกลางคืน
มันไม่ได้เป็นพื้นที่ควบคุมว่าเด็กไปเดินไม่ได้

เดินได้ซื้อง่ายขายคล่องกินง่ายกันเลยนะคะ
สำหรับเบียร์แท่งแบบนี้
ก็เลยต้องมาคุยกันหน่อยว่ามันผิดกฎหมายยังไงบ้าง
จะมีการดำเนินการยังไงบ้าง
เพราะว่ามีการโปรโมทโฆษณาด้วยในเรื่องของเบียร์แท่งแบบนี้
ชิมไหมซื้อไหมมีให้ชิมฟรีก่อน

กินง่ายแล้วก็หาซื้อได้ง่ายว่าอย่างนั้นดีกว่า

กับนายแพทย์สมานฟูตระกูลผู้มนุยการ
สำนักงานคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล

ขณะนี้ในแพทย์สมานอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
คุณมิ้นคุณมิวและท่านผู้ชมทางบ้านครับ
คุยกันเรื่องตรวจสอบเบียร์แท่งหน่อยค่ะ
ลงพื้นที่ไป ตรวจสอบแล้วเป็นยังไงบ้างคะครับ

พบจริงนะครับก็คือว่าจากที่โรงเรียนมาเราก็ไปตรวจสอบนะครับ
คือคืนวันพฤหัสเนี่ยเราส่งทีมไปตรวจสอบเชิงรับรอบหนึ่งแล้ว
ว่ามีจริงนะครับก็มารายงานหมอนะครับ
ในคืนวันศุกร์เนี่ยเราก็เลยออกตรวจแบบเปิดเผยนะครับ
ก็พบว่ามีการขายเบียร์จริงคือ
คือเอาเบียร์เนี่ยเทเข้าไปในหลอดที่จะทำไอติมนะครับ

เบียร์ล้วนๆเลยครับ ซึ่งซึ่ง ตรงนี้ก็คือการขายอืม
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือขายสุราประเภทหนึ่งนั่นแหละนะครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับในส่วนของพรบสุราของสรรพสามิต

การขายประเภทนี้ถือว่าเป็นการขายเบียร์หรือขายสุราด้วย

ซึ่งอันที่หนึ่งเราก็พบว่าใบอนุญาตที่เขาแสดงเนี่ย
ไม่ใช่ใบอนุญาตตัวจริงนะครับค่ะ
แล้วไม่ได้จัดแสดงเอาไว้ให้เห็นในที่เด่นชัด
แต่ต่างๆเหล่านี้ก็ผิดกระทงหนึ่งละ
กระทงที่สองก็คือว่าถ้าทำในลักษณะอย่างนี้เนี่ยนะครับ
ก็เราไม่รู้หรอกครับว่าเบียร์ที่จะมาใส่มาเนี่ย
จะเป็นเบียร์อะไรอาจจะเป็นเบียร์เถื่อนหรือที่อันตรายก็ได้นะครับ
ในส่วนของสรรพสามิตเนี่ยเขาจะตรวจเช็คยากมากในการเก็บภาษี เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยในพรบสุราของสรรพสามิตเนี่ยเขาถึง ต้องห้ามเอาไว้กฎหมายเขียนเอาไว้เลยพรบสุรา ค่ะ
ห้ามเปลี่ยนแปลงสุราห้ามเปลี่ยนแปลงภาชนะบรรจุ
ก็จะผิดกระทงที่สองในเรื่องของสรรพสามิต
แต่ที่ไปพบเนี่ยพบว่าผิดพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของทางด้านสาธารณสุขด้วย
ก็คือว่าเข้าข่ายในลักษณะการโฆษณา มีรูปโฆษณาชัดเจน มีการจัดโปรโมชั่นค่ะ
ซื้อสี่แท่งแถมหนึ่งแท่งอะไรอย่างนี้นะครับ
ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นการสื่อสารการตลาดหรือว่าถือว่าผิดฐานโฆษณา นะครับ
แล้วที่หมอเรียนนะครับว่าส่งทีมไปแล้วหนึ่งรอบคืนก่อนหน้านะครับ
ก็พบว่ามีการขายลักษณะนี้จริงนะครับคือรถแรกแจกแถม
ก็จะผิดฐานการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยวิธีการต้องห้ามด้วยนะครับ
โฆษณาเนี่ยความผิดนะครับจำคุกหนึ่งปีปรับห้าแสนและปรับรายวันวันละห้าหมื่น
จนกว่าจะเลิกโฆษณาขายด้วยวิธีการที่ต้องห้ามเนี่ยนะครับ
โทษจำคุกหกเดือนปรับหนึ่งหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับ
ครับ ค่ะ หลังจากไปตรวจแล้วตอนนี้เขาต้องหยุดขายทันทีเลยไหมคะคุณหมอคะ
ซึ่งในลักษณะของการขายเนี่ยนะครับ
ซึ่ง ผู้ดูแลอนุญาตหรือไม่อนุญาตนี่คือสรรพสามิตนะครับ
ทั้งรูปถ่ายแล้วก็วิดีโอนะครับ แล้วก็ส่งให้ พนักงานสอบสวนนะครับ ส่งฟ้องศาลต่อไป
ครับนะครับ แต่ในส่วนของ ถูก ต้องครับอืม ก็คือต้อง รอเป็นขั้นตอนไปก่อนใช่ ไหมคะ

ครับ ค่ะ คุณหมอคะ มันล่อใจเยาวชนจริงๆนะคะ ครับ
มันดูน่าสนใจน่าซื้อจริงนะคะต้องพูดแบบนี้เลย

นะครับควรที่จะ จะจะ ไม่ควรทำนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย
เพื่อที่ จะให้ร่วมมือกันนะครับในการควบคุมดูแลอย่างเข้มงวดครับ ค่ะ
เพราะว่าหลัง จากกรณีนี้นะครับ ก็มีการข่าวทราบมาบ้างว่าอาจจะมีที่อื่นอยู่ด้วยนะครับ และตอนนี้เข้าสู่เทศกาลที่ค่ะ ค่ะค่ะ
เกือบจะเข้าสู่สงกรานต์แล้ว อืม
อากาศร้อนเนี่ย ถ้ามีการขาย ลักษณะอย่างนี้ โอ้โ ฮ
ก็ยิ่งจะอันตรายล่อแหลมแล้วก็
เท่าที่ทราบนะครับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ย

จะก่อให้เกิดผลเสียต่างๆตามมามากมายครับ

เหมือนที่คุณหมอบอกว่าน่าจะมีที่อื่นด้วย

เป็นวายเป็นเหล้าเป็นอะไรอย่างอื่น
เป็นเครื่องดื่มมืนเมาเห็นตัวอย่างข่าวนี้

คือลักษณะนี้เนี่ยนะครับอาจจะต่างจาก
ประเภทค็อกเทลนิดนึงคือ ค็อกเทลเนี่ยนะอืม
ครับเขาเป็นในลักษณะของของผู้ขอเนี่ยร้องขอให้ผสมเป็นครั้งครั้งเป็นทีทีไปนะครับ แล้วก็ตัวเหล้าตัว ค่ะ
ก็ยังอยู่ในขวดเหล้าเดิมนะครับแต่ในลักษณะนี้

ทำไว้สำเร็จรูปนะครับอย่างนี้เนี่ย
ถือว่าต้องห้ามชัดเจนนะครับ อืม

ลักษณะอย่างนี้ต้องห้ามนะครับ

ผู้ซื้อร้องขอเป็นครั้งคราวไป

ก็อันตรายอย่างที่ว่านะครับ

ค่ะเท่ากับว่าต่อให้มีใบอนุญาตทุกอย่าง

ออกจากภาชนะบรรจุแบบนี้อย่างไรก็ผิด

เหมือนที่คุณหมอบอกใกล้ สงกรานต์นะ คะ นั่นน่ะสิ คือคือ

ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
เพราะว่าท่านเนี่ยได้รับการแต่งตั้งให้เป็น
ประธานคณะอนุกรรมการ

ตามพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ค่
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยนะครับก่อนปีใหม่ก่อนสงการเนี่ย

เพื่อจะเตรียมการวางแผน

ผลกระทบลดพิษภัยจากการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับ
ซึ่งในเวทีเนี่ยจะมีท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่ง
ถ้าเป็นเป็นประธานมีรองปลัดกระทรวงสาธารณสุข
เป็นรองประธานนะครับแล้วก็จะมีนะครับ
ในส่วนของผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคทุกภาคเข้าร่วม
ซึ่งเราจะนำเรื่องนี้เนี่ยเข้าสู่เวทีในการประชุมเพื่อกวดขันนะครับ
ในการดำเนินการรวมถึงสรรพสามิตก็อยู่อยู่ในที่ประชุมนี้ด้วยนะครับ
เราคงต้องร่วมมือกันทุกๆฝ่ายครับ ไม่ สามารถที่จะทำฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้สำเร็จนะครับ ค่ะ
เพราะเรื่องนี้เนี่ย มันอาจจะต้องมีหูมีตาในการที่จะช่วยกันควบคุมดูแลและเฝ้าระวังสำคัญที่สุดเลยครับ
คือประชาชนนะครับและสื่อมวลชนนะครับ
เรื่องนี้ที่หมอทราบเนี่ยครับทราบมาจากทางประชาชนร้องเรียนมานะครับ
ซึ่งต้องขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับขอบพระคุณครับ ค่ะค่ะ
ค่ะเอาละค่ะเช้านี้สอบถามจากคุณหมอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ